ยังอยู่กันที่โรงเรียนค่ะ แล้วนี่ก็กลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น

น้องจีหุ่นเจ็ดขวบปสองเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
แล้วทีนี้ต้องแกะรอยจากคราบเลือดที่อยู่ที่ปากน้องแหละ
เพราะว่าแม่น้องไม่เชื่อว่าเป็นการลืมลูกแล้วลูกตายจริง
เพราะอะไรล่ะลูกจะโดนทำร้ายหรือเปล่า
ลูกจะโดนทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วอำพลางศพหรือเปล่า
เดี๋ยวดูหน่อยจังหวะที่แบบครอบครัวมาเห็นสภาพศพน้องก็ร้องห่มร้องไห้นะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมผู้เป็นแม่แทบขาดใจ
ต่อไม่ไหว ใจจะขาดแล้วบ้านนี้เขามีลูกสาวคนเดียว
คุณผู้ชมเฝ้าธนุถนอมเลี้ยงดูมาอุตส่าห์

ไม่คิดว่าสุดท้าย ลูกต้องมา ตายแบบนี้ ก่อนก็ไม่แจ้ง
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
ลานจอดรถของโรงเรียนเอกชนที่นี่แหละ

ดูสิสภาพเด็กเสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่ที่พื้น
ใช่ค่ะนอนคว่ำอยู่แบบนี้
แล้วก็บนเบาะก็มีกระเป๋าเป้มีแก้วน้ำดื่ม

พอเอาน้องพลิกขึ้นมามีคราบเลือดไหลออกมาจากปากน้องค่ะ

ใช่ แล้วทีนี้รถคันนี้จริงนอกจากมีคนขับรถแล้ว
ยังมีครูที่คอยดูแลเด็กในรถเนี่ยนะ
จากการสอบถามเนี่ยก็ให้ข้อมูลกับตำรวจค่ะ
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเช้าพอขับรถ
รับเด็กมาส่งที่โรงเรียนตามปกติ
ก็เห็นว่าเด็กน่ะลงจากรถหมดแล้ว
ก็เลยขยับรถมาจอดที่ลานจอดรถ
คุณลานจอดรถมีหลังคาด้วยนะ
แต่ต่อให้มีหลังคาเด็กอยู่ในรถตู้
จนถึงสี่โมงเย็นกี่ชั่วโมงคะ
จะเอารถคันเดิมมารับเด็กกลับไปส่งที่บ้าน
แล้วเปิดประตูรถเห็นน้องจีหุ่นคว่ำหน้าอยู่แบบนี้
เขาบอกตอนแรกสะกิดนะเหมือนกับสะกิดที่เท้าเรียกน้อง
แต่ว่าน้องไม่ตอบรับตอนนั้นน้องเสียชีวิตแล้วอะ
ทีนี้ค่ะพ่อแม่ของน้องจีหุ่นก็ไปแจ้งความดำเนินคดี
กับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะที่สพพานทอง
ฐานกระทำการประมาททำให้ลูกสาวเสียชีวิต
แล้วแม่เล่าให้ฟังแบบนี้แม่บอกว่าจริงแม่ก็สะเทือนใจนะ
คิดดูสิพอโรงเรียนเลิกเนี่ยมีครูมาที่บ้านสามคนครับ
คนนี้นะหนึ่งในนั้นเป็นครูประจำชั้น
แล้วก็มีคนขับรถแล้วก็มีครูพี่เลี้ยงที่นั่งบนรถกับเด็กนี่แหละ
มาถึงยังไม่บอกแม่ค่ะว่าลูกแม่เป็นอะไรแต่ท่าทางคุณครูอ้ำอึ้ง
ประโยคแรกคำถามแรกที่ถามคุณแม่คือ
คุณแม่คะลูกสาวมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า

เฮ้ยใจของคุณแม่ตอนนั้นน่ะคือแบบอะไรอะอยู่ดีมาพูดแบบนี้
มันเกิดอะไรกับลูกแม่แล้วครูก็บอกนะ
ครูบอกว่าคือน้องไม่หายใจแล้ว พูดแบบนี้
แต่ไม่บอกว่าสาเหตุที่น้องไม่หายใจแล้วมันเกิดจากอะไร
คุณแม่เค้นถามครูทั้งสามคนอยู่นานมาก
จนมารู้ว่าลูกติดอยู่ในรถ จนลูกเสียชีวิตนะคะครับ
แต่ทีนี้แม่บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นเพราะว่าลูกขาดอากาศหายใจตายหรือเปล่า

ไม่รู้ว่าลูกถูกทำร้ายไหมหรือโดนล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วขังน้องในรถทำลายหลักฐานอะไรหรือเปล่า
คือมันมีเหตุที่น่าสงสัยคุณแม่บอกว่าคือลูกสาวหรือน้องจีหุ่นเนี่ย

คุณคิดดูสิเจ็ดขวบปสองน่าจะเปิดประตูรถตู้ได้แล้วไง
ไม่และอย่างตอนที่ครูเช็คว่าเด็กนักเรียนลงหมดหรือยังเนี่ย

เด็กตัวใหญ่เอาง่ายก็ต้องมองเห็นบ้างล่ะ

คุณผู้ชมฟังเสียงคุณแม่ไหมครับ มีคุณครูที่ขับรถกับอีกคนนึงคุณครูนั่งมาด้วยและอีกคนนึงที่อยู่ข้างหลังกับเด็กๆสงสัยว่าทำไมคุณครูถึงไม่เช็คก่อนว่าทำไมเด็กเนี่ยไม่ลงไม่ใช่ตัวเล็กๆนะคะลูกหนูอยู่ปสองแล้ว คนทั้งคนถึงกับมองไม่เห็นเลยเหรอ ตอนนี้ คุณแม่
ติดใจเรื่องอะไรครับตอนนี้ กลัวลูกจะโดนทำร้ายร่างกายกลัวลูกโดนข่มขืนแล้วอำพราง แต่เอาจริงนะคุณเรื่องนี้แม่ก็คาใจแหละ
ว่าอย่างน้อยครูเวรที่คอยดูแลบนรถ
รับเด็กมาสมมุติรับเด็กมาสิบสองคน

ก็ต้องตรวจสอบสิว่าลงไปสิบสองคนหรือเปล่า

ถ้าเกิดว่าเด็กคนไหนขาดไม่มาเรียน

ส่งถึงพ่อแม่ว่าวันนี้น้องไม่มาเหรอคะ

ใช่ ทีนี้วันนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยไปที่โรงเรียน
ก็ไปเจอกับครูฝ่ายปกครอง

ทางผอทางฝั่งผู้บริหารยังไม่สะดวกให้ข้อมูลนะ
แล้ววันนี้ทางตำรวจก็นัดทั้งผอนัดครูเวรที่ดูแลเด็ก
รวมถึงคนที่ขับรถเนี่ยนะคะไปสอบสวนเพิ่มเติมที่ส ภ.ครับ เออ พานทองด้วย
อกจากนี้นักข่าวของเราก็ไปที่บ้านของน้องจีหุ่น
ทุกคนในครอบครัวยังเสียใจนี่คุณย่าคุณ
คุณย่าของน้องจีหุ่นนะฮะคือนำชุดนางฟ้าสีแดงนะคุณ
ให้ทางกู้ภัยนำไปสวมใส่ให้หลานไปใส่ร่างของหลาน
คุณย่าเผยทั้งน้ำตาเลยนะคุณโอ้โหร้องไห้โฮปาดน้ำตาเลย
บอกว่าจีหุ่นหลานเป็นเด็กฉลาด
เรื่องเปิดประตูไม่ได้นั้นเป็นไปไม่ได้เพราะเด็กโตแล้ว
แต่มันอาจจะติดตรง ที่ว่า ไอ้ ล็อกประตูของรถตู้หนู มาเกิด ใหม่ ให้เป็นลู
มันแข็งแข็งเกินกว่าที่หลานจะเปิดได้
ส่วนผู้บริหารโรงเรียนสอนหรืออบรมครูกันยังไงถึงเกิดเรื่องแบบนี้
เพราะครอบครัวก็ฝากผีฝากไข้คุณ
คือให้เด็กไปกับรถ โรงเรียน อยากให้ ฟื้น
เพื่อความปลอดภัยให้ครูได้เช็คได้ตรวจสอบ
แต่ทำไมครูถึงทำกับลูกหลานของคนอื่นเขาแบบนี้

ไม่รู้จะพูดยังไงอะคุณดูแลยังไงอะ ทำยังไงอะ
รมครูแบบไหนอะดูแลยังไง
เปิดโรงเรียนแล้วทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ล่ะ
แทนที่ผู้ปกครองก็จะฝากฝังลูกหลานไปไปได้ดีอะ
แล้วทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะหนูมาเกิดใหม่
ให้เป็นลูกเป็นหลานย่าเหมือนเดิมนะ

ไม่มาหาย่าเลยย่ารอ
อยากให้ฟื้นฟื้นเลยอะ
ทำยังไงอะถึงจะได้ปืนอยากได้อยากได้เขาขับขึ้นมาน่ะ
ไม่อยากได้อะไรทั้งนั้นนะอยากได้หลานกลับคืน
เข้าใจความรู้สึกของคุณย่าเลยค่ะ
ย่าเนี่ยโฮเลยนะฮะร้องไห้เลยเนี่ย
คือหลานกำลังอยู่ในวัยน่ารักด้วยนะ
แล้วคุณรู้ไหมน้องจี ฮุนเป็น ที่รัก ของเพื่อนบ้านหนูมา เกิด ใหม่
อย่างคุณน้าข้างบ้านเนี่ยก็บอกนะว่าจีหุ่นเป็นเด็กน่ารัก
คนแถวนี้เนี่ยอันนี้เป็นน้าข้างบ้านค่ะ
ก็บอกว่ารักจีหุ่นกันหมดเลยแต่จีหุ่นเคยมาบอกกับน้านะ
หลังจากกลับมาจากโรงเรียนบอกว่าหนูไม่อยากไปโรงเรียนหนูไม่อยากไปโรงเรียน

ไอ้ที่ไม่อยากไปโรงเรียนเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่าค่ะ แล้วก็โดนโดน นางก็พูดว่านางไม่อยากไปโรงเรียน ขอเปลี่ยนโรงเรียนได้ไหมอยู่ตลอดแบบนี้คือพูดมาตลอดตั้งแต่โควิดจนเปิดเทอมมาจนแบบนางพูดตลอดเลยอะ แล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยโรงเรียนนี้เป็นอะไร อ๋อ อืม

แต่มันมีข้อสงสัยไงเมื่อกี้ที่น้าบอก
บอกว่าหลานบอกว่าไม่อยากอยู่โรงเรียน
มันจะมีอะไรมากไปกว่านี้ไหม

ส่วนร่างของน้องเนี่ยนะคะก็ส่งไปที่สถาบันนิติเวชที่โรงพยาบาลตำรวจ สาเหตุ ครับ
เพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่ง

เลือดที่ออกจากปากของน้องจีหุ่นจะบอกอะไรได้บ้าง